สาวกู้ภัยคนนี้ก็กำลังบิดมอเตอร์ไซค์มานะ

ทำไมจู่เธอล้ม

มัจจุราชเกือบมาเอาชีวิตอยู่กลางถนนแล้ว

เอ้ยมันหล่นมาได้ไงสายไฟ
สายอะไรอะสายเน็ตหรือสายอะไรเนี่ย โอ้ยเกิดอุบัติเหตุค่ะโบกรถไปก่อน โทรแล้วไม่ติดค่ะ อ้าว หนึ่งหกเก้าโทรหรือยัง โทรหาโอเลยอาชัย ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เดี๋ยวเผื่อเขาหักหรือเปล่า ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถชนสายไฟค่ะ โอ้โหเนี่ยคนเจ็บนอนกองอยู่กับพื้นนะฮะ เราได้ยินตั้งแต่ต้นคลิปเลยสายไฟเหรอสายไฟหรือเปล่าเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุเห็นคน
เจ็บนอนอยู่แบบนั้นนี่คอเธอเป็นยังไง

จีนบุรีนะ ชาวบ้านอะตอนแรกอะเขากำ

เหมือนกับเสียงอะไรอะเสียงอะไรเหมือนกับขาดสักอย่าง
แล้วเจอคนเจ็บเมื่อกี้ที่นอนอยู่นะคะคุณพิมพกา

ชี้ให้ชาวบ้านดูตรงคอแต่เธอพูดไม่ได้เธอชี้แบบ เนี่ย
ชาวบ้านก็งงตอนแรกไปโดนอะไรมา
ทำไมเหมือนจะพูดไม่ได้เหมือนเจ็บคอนะฮะ
ค่ะและที่นอนอยู่แบบนี้เธอไม่นอนนิ่งเลย
สะโพกถลุดนะหัวบวมกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็ดูว่าอาการก็หนักอยู่เหมือนกัน
จากการสอบถามเนี่ยก็ได้ข้อความได้ข้อมูลมาว่า
คนเจ็บเนี่ยเป็นอาสากู้ภัยร่วมกับตันยูเขตอำเภอประจันตคามนะ
ทีแรกเขาซ้อมกีฬาอยู่ตรงสนามเทศบาลตำบลโพงาม
พอซ้อมเสร็จปั๊บจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

ทีนี้ไอ้ที่ทำให้รถเธอล้มคือสายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ถนนนี่แหละ
มันเป็นสายสัญญาณสายสื่อสารมันห้อยลงมา
ขับมามองไม่เห็นหรอกว่าตรงนั้นมันมีสายสื่อสารอยู่
มันก็เกี่ยวคอเธอเธอล้มลงจากรถมอเตอร์ไซค์นะคะ

คุณผู้ชมฮะมีคำถามว่าสายสื่อสาร
มันหย่อนยานลงมาได้อย่างไร
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ

รถคันนี้คือรถขนต้นไม้ขนาดใหญ่
กิ่งพุ่มมันมาเกี่ยวสายไฟแล้วดูมอเตอร์ไซคันนั้นมา
นั่นคือมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บกู้ภัยสาว
โดนสายเกี่ยวคอแล้วก็ล้มลงไป

เราจะไปโทษว่าสายไฟสายเน็ตมันหย่อนยานเองก็ไม่ได้แล้วนะ

ใช่ทีนี้มันก็ข้อมูลก็ตรงกับที่ร้านขายของอยู่แถวนั้นนะคะ

เดี๋ยวลองฟังดูดีกว่าค่ะว่าร้านที่อยู่ตรงจุดนั้นเขาให้ข้อมูลตรงกันนะคะ

เหมือนสายอะไรขาดดังฟิวอย่างเงี้ย แล้วแล้วก็ได้ยินเสียงรถมันฉลับเหมือนรถล้มอะค่ะเขาก็แบบเหมือนเหมือนชักอะค่ะเหมือนชักพากัน
โทรหารถกู้พงกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เหมือน น่าจะเป็นสายเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจนะคะ โอ้ยเนี่ยก็ให้ข้อมูลตรงกันเลยนะคะได้ยินเสียง
ต้นสายปลายเหตุนะ ค่ะ
ทีนี้ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจันตคามนะคะ ผู้จัดการสำริดธำรงศักดิ์
ก็บอกนะบอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
การไฟฟ้าจะเรียกเจ้าของสายสื่อสารมาดู
ว่ามันเป็นของเครือข่ายไหนเจ้าไหนในการดูแลรับผิดชอบ
แล้วจะได้ให้จัดการไงว่าจะต้องเก็บจะต้องมัดจะต้องรัดไว้ยังไงบ้าง
แล้วอาการล่ะอาการของกู้ภัยสาวคนนี้นางสาวพิมพกา
ล่าสุดก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศนะคะ
แต่ว่ารู้สึกตัวแล้วนะมีแผลตามร่างกายและที่คอด้วยคุณ
รอยที่สายสื่อสารมันเกี่ยวไปค่ะ
แล้วก็ที่นิ้วมือข้างซ้ายสามนิ้วก็มีแผลข้อศอกข้างขวาขาขวาด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้บริษัทเจ้าของสายสื่อสารไม่ได้ช่วยนะ

แต่คนที่ทำคือรถขนต้นไม้ต้องไปตามเอาผิดด้วยนะ
ใช่เพราะอะไรบางทีขนต้นไม้ใหญ่แล้วมันก็เกี่ยวแบบนี้